ก็อยู่ยากขึ้นทุกวันนะฮะพาคุณผู้ชมไปที่หน้าเวทีหมอลำ
งานหนึ่งก็จะมีผู้ชายเขาเต้นอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว

แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีด้วยความที่ก็สนุก

โดนข้อหาหมั่นไส้ครับมาเต้นทับรายทำไม

แค่นั้นเองแค่หมั่นไส้แค่นั้นเองว่ามาเต้นทับกันทำไม

คุณคือมันเห็นภาพแค่ท่อนเดียว

คนที่โดนเตะก้านคอตอนแรกเขาเต้นอยู่ข้างหลัง

แต่กลุ่มนี้เข้ามากันสามคนลูกศรสีแดง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันอ่าก็เต้นกันไปกันมาไม่ได้มีเรื่องกระทบกระทั่งอะไร
คนเสื้อเหลืองลูกศรเหลืองก็เต้นของเขาไปเราไม่รู้ว่าเขามองหน้ากันไหม นี่หมั่นไส้
อีกสักทีเนี่ยฮะ แล้วก็เพื่อนก็มาซ้ำแล้วก็เดินไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเดินมาย้ำด้วย
เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้มันเกิดตอนห้าทุ่มกว่าของคืนวันที่เก้าที่ผ่านมา
อย่างที่เห็นนะฮะวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีเขาก็เดินไปเต้นหน้าเวทีหมอลำ
ก็เต้นไปเรื่อยไปเรื่อยไปสุดท้ายโดนเตะก้านคอครั้งเดียวล้มเลยครับ
แล้วเพื่อนก็ไปซ้ำด้วยการเตะที่หัวอีกหนึ่งครั้งนอนหมดสติอยู่
แล้วก็มีคนเข้าไปห้ามนะฮะแล้วก็แยกย้ายกันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานฉลองอุโบสถและงานประจำปีของจังหวัดแห่งหนึ่ง
ของวัดแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คนเจ็บเนี่ยเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีญาตินำตัวส่งโรงพยาบาล
มีแผลปากแตกต้องเย็บถึงเจ็ดเข็มนะฮะแล้วก็มีอาการปวดศีรษะด้วย
นอนอยู่ที่โรงพยาบาลทีมข่าวตรวจสอบล่าสุดตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านหูก็แตกข้างหูเป็นรอยแบบนี้ครับ
พนักงานสอบสวนได้เรียกมาสอบปากคำบ่ายวันนี้นี่เองครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทชายานามสิมมามรองภูมิกับสอบสวนสพสุวรรณภูมิก็ดูคลิปแล้ว
ตอนนี้ทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วหนึ่งคนชื่อเล่นเขาคือเดวิดนะ

อันนี้ก็ไม่ทราบมีชื่อเดวิดนะฮะชื่อเดวิด
บ้านเนี่ยอยู่ในชุมชนดอนแฮดอำเภอสุวรรณภูมินี่แหละนะ
ตอนนี้กำลังให้ตำรวจเชิญตัวมาพบถ้าไม่มาก็จะออกหมายเรียก
ถ้าเรียกไม่มาก็ออกหมายจับต่อไปครับ
ส่วนทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับพ่อแม่ของคนเจ็บนะฮะ
ชื่อว่านางหนูน้อยบอกว่าโหเห็นคลิปนี้แล้ว
รับไม่ได้เลยที่ลูกชายโดนเตะก้านคอขนาดนี้
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุออกมารับผิดชอบ
และให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
มันข้อหากันแค่หมั่นไส้แค่ไปเต้นหน้าเวที

โหดร้ายเหมือนกันนะโลกใบนี้